สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อ้าว คุณหนุ่ม
หนุ่ม เห็นไหม เออ เห็นไหม ผม หนุ่มดอยเต่าด้วย ไม่หนุ่มธรรมดา
เห็นอะไรครับพี่ม้า ใช่ หน้าหนาวฮะ ใส่หมวกมีขน ฉันจะบอกให้
อะไรคะพี่ม้า ว่าเวลาเนี่ยนะพวกเราไม่อยู่เนี่ยเราเลวทรามมาก
อีหนุ่มพูดซะจนแบบว่าเรานะไม่มีชิ้นดีเลย ผมพยายามห้ามแล้วครับพี่มาครับ
จริงเนี่ยจากใจเลยพยายามห้ามแล้ว แต่ในเมื่อเจอนะ
ช่วยไปบอกนะบอกว่าไม่ต้องมาอีกเลยนะให้มันไปไหนก็ไปเลย
ครับผมตรงนี้น่ารักพี่หนุ่มเขาแซะอย่างนั้นแหละ
ประมาณนี้ปีใหม่อยู่ไหนเนี่ย

โอ้ my god มีเดินถอยหลังได้ด้วยอะ
ซี่

ไม่ทราบว่าคุณกินอะไรทำไมมันพองเร็วจัง

ขอขอขออยากทราบความรู้สึกที่ได้ตำแหน่งเมื่อคืนนี้
อันนี้เป็นวุ้นแปลภาษานะคะ อ๋อทานวุ้นแปลภาษา

เปิดยังเปิดยังเปิดแล้วค่ะเออไม่ผิดนะคะเปิดไปแล้วค่ะโซซีบินี่โซซีบินี่
อ้าวคุณคุณ อ่านี่ตั้งแต่ ดีใจมากเลยเพราะว่า ตื่นขึ้นมารู้สึกไงบ้างคะ
ทำไมอะ พองขนาดนี้นะครับผมสวยนะโอ้โหดูผมผมนี่ใช่เลยอะ
ทำไมคุณใส่ชุดวอร์มคะไม่ใส่ชุดลาตี ชุดลาตีไปไหนอะ
โซซีบินี่ เมืองไทยเขาจะเชิญมาวิ่งมาราธอนค่ะ โอ้ยไหลไปได้
รื่อยเลย ฮิตวิ่งค่ะจะชวนฟ้าใสมาวิ่งด้วย ปรึกษาพี่ตูน
ก่อนนะเขาให้วิ่งด้วยเปล่าเนี่ยนะ อยากจะให้กำลังใจทุกคน
วันนี้ทุกคนสวยหมดทุกคนบนเวทีเลยค่ะแต่วันนี้เป็นวัน
ของดิฉันจริง ตั้งใจจะปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้างคะ
คุณฟ้าใสเอ้ยไม่ใช่คุณโซซิบินี่ ก็ที่ไหนมีอีเวนต์เชิญก็จะไป
อันนี้ก็น่าจะมีบ้านอยู่แถวพระประแดงนะครับ
ผมตรงนี้ เอออยู่ดีก็พูดมีวัน โอ้ยไปฝึกไหว้มาจากไหนคะ นะฮะ

อยากจะเชิญให้ใส่หูฟังและปฏิบัติหน้าที่เดิมต่อด้วย เชิญค่ะ
เดี๋ยวขอไปล้างหน้าล้างตาก่อน
ไม่ต้องแล้วอย่างนี้เลย อยู่ไปเลยค่ะ
เขาจะได้รู้ว่านางงามมิสยูนิเวิร์สของเราเนี่ย
ปกติแล้วนั่งพื้น

อุ้ยไฟอุ้ยยิ่งไฟมืดยิ่งเหมือนมากคุณแม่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
มันโดนของ
มีสาวิกาโดนของ โอ้ดู

คุณใสอะดิหน้าดำขนาดนั้น
ที่แล้ว พาไป นั่งได้ไหมเนี่ย ถูก นะฮะนี่

นี่เขาไปฝึกมานะมารยาทงามเหมือนคนไทยเลยเนาะ

ได้ที่ได้หนึ่งในห้าก็เรียกว่า
โอเคแล้วเนาะพี่ม้านะครับ

แต่ดูไปดูมาเหมือนไม่มาจากซาวแอฟริกา
มาจากไหนคะ เหมือนคุณรัศมีแขกเลยค่ะ
รัศมีแข from Thailand เออเออ

จริงดิฉันเคยพูดไว้ตั้งแต่นานแล้ว

แล้วก็คนสีผิวได้ใช่ไหม
เราก็เลยพูดเลยบอกว่าปีนี้น่าจะเล่นเรื่องของสีผิวแน่เลย

ใช่เพราะการประกวดมันจะต้องมีคอนเซ็ปต์ทุกปี
ปีที่แล้วหรือปีไหนที่มันเป็นแบบว่าพลังของผู้หญิง

ของตอนก่อนนี้รักเด็ก
รักเด็กสมัยปุ๋ยอันนั้นน่ะ
และอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของสีผิวที่สุด

พอดีคนสีผิวเขาสวยด้วยมั้ง นะครับผม
จะมีข่าวเรื่อง แต่ยืนกับปอโตริโกนี่แบบโอ้โห ประชันกันแบบคนคน ยังไง
คนก็คิดว่าปอโตริโก้แน่นอนปอโตริโก้แน่นอน
ปอโตริโกมันดูเป็นแบบธรรมดาไปแล้วนะ

เป็นคนผิวดำแล้วสวย หุ่นดีโคตร หุ่นดีมาก
ลองคิดดูสิผู้หญิงอะไรอะตัดผมสั้นได้กุดขนาดแล้ว
รองทรงสูง แล้วกระโหลกกระโหลก

ยอด โอ้โห ยกก่อนยกก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร
ว่าว่า ดูรูปดูรูป
เวอร์แล้ว Happy birthday.
Birthday
ผู้ชมเห็นอยู่นี่คือรูปเจ้าของร้านนะฮะ

ช่วยกรุณาถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย
เพราะอันนี้เนี่ยเป็นอันที่ห้า

ตั้งแต่ เนี่ยตั้งแต่วันเกิดมาเนี่ย
ตั้งแต่วันเกิดตั้งแต่ตั้งแต่วันที่เจ็ดเนี่ย

ครั้งเนี่ยเป่าเค้กเป็นครั้ง ห้าก้อนแล้ว

เกิดวันที่แปดแต่ว่าเข้าเฝ้าสมเด็จ

ครับผมหมูสิริมงคลมากพี่ม้า

โอ้ ย โอ้ ยเอาแล้ว

เอ๊ะสร้อยเส้นนี้เป็นเส้นเท่าไหร่คะ

ยอด โอ๊ยอะไรกัน
นี่ทัพทิมเหรอทัพทิมกับเพชรมีความหมายว่า

มันทับทิมอย่างนี้มันหายากมาก
ใช่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นของเก่า ทับทิมพม่าสิจ๊ะ
โอ้ว้าว ทับทิมมันต้องบอกพม่าเท่านั้น

ไม่ใช่อันนี้ซื้อเอง

เช้าเป็นไฟฉายเวลาแบบว่าไฟตกแล้วอันนี้มันจะเปิดประกาศ
ฉันถามทำมาให้อย่างนี้มั่งไหมผู้หญิงอะ
ให้ ไหม ให้แบบนี้ไปกับผู้หญิงบ้างไหม อะไร นะฮะ

จะได้อุ่นอาหารให้มันกิน ถูกนะครับแค่ซุปก็อบอุ่นนะ

เธอต้องจำไว้นะผู้หญิงก็ต้องคู่กับเพชรกับพลอย
จ้ารู้ว่ามันราคาสูงไงก็เลยไม่อยากจามไง
โอ๊ยหัวเราะหัวเราะกันนี้ต้องมาฟังข่าว
ที่ไม่ค่อยจะน่าหัวเราะเท่าไหร่นะคะ
จากกรณีครูพระโรงเรียนแห่งหนึ่งที่
ตำบลดินทองจังหวัดพิศนุโลก
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิศนุโลกเขตสองเนี่ย
ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราว
นักเรียนมสามวัยสิบสี่ปีระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า คือ ห้า วันเลยนี่แหละ

แล้วก็มีคนกลางมาเจรจาผู้ปกครองว่าจะจ่าย
ค่าเสียหายให้สามแสนบาทเพื่อไม่ให้อีตาคนเนี้ย ต้องได้ รับการ ดำเนินคดีแล้วไม่ให้ผู้เสียหายเนี่ยแจ้งความร้องทุกข์ด้วยแต่ญาติไม่ยอม จนร้องเรียนผ่านทางผู้นำชุมชนก่อนที่ตำรวจจะออกหมายจับตามที่เสนอข่าวไปนะคะ โดนดำเนินคดี
ตอนนี้ทางสถานีตำรวจภูทรวันทองนายธัญพิสิทธิ์บัวสุด
เป็นครูชำนาญการพิเศษครูพระโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ก็ถูกสารออกหมายจับว่ากระทำชำเลา
เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีแล้วก็พรากผู้เยาว์
หลังจากถูกแจ้งความจากผู้ปกครองนักเรียนม สาม วัย สิบสี่ ปีคนนี้นะคะ
เพราะว่าถูกครูข่มขืนในโรงเรียนเลยระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ที่ผ่านมา
วันนี้ครูผู้ถูกกล่าวหาก็เดินทางมาพร้อมกับทนายความ
เพื่อเข้ามอบตัวแล้วก็รับทราบข้อเก่าหากับพันตำรวจโทจักรพัฒน์อิ่มหนำ
เป็นรองผู้กำกับสอบสวนสพวังทองเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็เลยควบคุมตัวนายคนนี้มาทำประวัติแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือ
แล้วก็จะนำส่งฟ้องศาลพิศนุโลกต่อไป
ตอนนี้นะคะก็ได้ทำการสอบสวนสอบประวัติแล้วก็แจ้งข้อเก่าหาให้ทราบ
จนผู้กล่าวหาให้การปฏิเสธ
ส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับคดีนั้น เขาบอกว่าขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
พนักงานสอบสวนก็เลยรวบรวมสำนวนเพื่อคุมตัวส่งฟ้องศาล
ส่วนการยื่นประกันตัวนั้นไปยื่นที่ศาลเองค่ะ
ครับผม นะฮะ นะฮะอันนี้ก็ต้องดูว่าจะได้ยื่นหรือเปล่า
ออกมาแล้วจะมายุ่งเหยิงกับพยานไหม
ก็ต้องอยู่ในการพิจารณาของศาลด้วย

ฮะคุณอมยิ้มอะไรครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่

มานะครับผมตรงนี้ ส่งรูปพร้อมอวยพร

ช่วงนี้อากาศเย็นด้วยนะครับผมนะฮะ
มาพร้อมอากาศเย็นแต่ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยระมัดระวังด้วยนะครับ

มาพร้อมกับอากาศที่มันเบาบางแบบนี้แหละครับ

หลายพื้นที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับ
วันนี้ครับผมจากการติดตามผลการตรวจสอบสภาพอากาศ
ผมในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย

บางซื่อ หลักสี่ ปทุมวัน บางคอแหลม คลองสาน มหาชัย จังหวัดสมุทรปราการ

สงสัยว่าจะมีอุตสาหกรรมเยอะป่ะ

เพราะว่าดิฉันเนี่ยเดินทางไปทำงานที่นั่นก็รู้สึกเหมือนกันนะ
ครับผม อ่าฮะ แต่เขาบอกไม่ใช่ทั้งเขตอะ เป็นกลุ่ม
จะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็น ส่วนที่อยู่ในละแวกที่มี โรงงานเยอะ เออ เออ
อะไร ประมาณนั้นเขาบอกว่ามันไม่มีลมว่ะเธอที่จะพัดออกทะเล
อยู่นิ่ง มันนิ่งอยู่กับที่
แต่ว่าทุกวันเราก็เห็นลมพัดสุดฤทธิ์นะอากาศ

กลาง เมืองเลยชิดลม อืม ชิดลม โอ้ไม่ค่อยเจอ นะครับผมตรงนี้นะฮะ
ทั้งนี้ครับสามารถตรวจวัดค่านะครับผมได้ระหว่าง ยี่สิบเก้าถึงหกสิบสาม ไมโครกรัม

ต่อลูกบาทเมตรนะครับผมนะฮะค่ามาตรฐานเนี่ยไม่เกินห้าสิบไมโครกรัม

ต่อลูกบาทเมตรเพราะฉะนั้นเราก็เกินมาประมาณสิบสามนะครับ
ซึ่งค่าเกินมาตรฐานดังกล่าวมีผลต่อสุขภาพของประชาชน

สำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำ
หากมีอาการเบื้องต้นเช่นมีการไอหายใจลำบากระคายเคืองตา
ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งครับ

ให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากเกิดความจำเป็นติดตามสถานการณ์
คุณภาพอากาศได้ทางเว็บไซต์ของเขาคือ

แอร์ฟอร์ไทยก็มีแล้วอันนี้ชอกเลย นี่อุ้ย

ความรัก โอ้โห

ถ้าสำลักความรักไม่เท่าไหร่กลัวกล่องเสียงหย่อนแล้ว

เพราะนั่งอยู่เดี๋ยวก็มีพืชพาดขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ
ทางเหนือก็ยังหนาวอยู่อย่างเช่นเคยนะคะ
ดอยอินถนนนี่เขาเรียกว่าอย่าเยือกกันเลย

ใช่เรียกว่าองศานี่ต่ำสุดเลยนะ
เหมือยขาบก็โพลนเท้าโพลนไปเต็มพื้นที่เลยค่ะ
วันนี้นะคะคือก็คือวันที่เก้าธันวาคม
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าสภาพอากาศโดยทั่วไปของภาคเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็น

ส่วนชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนดอยสูงก็ยังจะต้องเผชิญกับความหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
แต่สภาพอากาศจะเริ่มอุ่นเมื่อมีดวงอาทิตย์ขึ้น
ดอยอินถนนก็เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวนะจำนวนมากที่ต้องการไปชมแสงแรกของวันใหม่
แล้วก็สัมผัสความหนาวเย็นอย่างนี้แหละค่ะ
นี่ก็แต่งตัวเป็นฤดูหนาวกันหมดเลยนี่นี่ เห็นไหม เห็น ไหมเนี่ย ขาวโพลนไปหมดเลยใช่เก๋เลยทีเดียวเออที่ไม่มี เนาะ ใช่ โอ้ อุ้มเบบี ไป สัมผัสความโอ้โห รถโอ้โห เกาะรถ เลยเหรอแล้วบ้านเราจะไม่มีไอ้ที่ขูดเนาะไอ้ที่ขูดกระจก แบบเมืองนอกอะ ต้องรอให้มันละลายเอง ที่เมืองนอกมันมันมัน อ่าฮะใช่ฮะ
ข็งทั้งวัน นี่ถ้าเปิดกระจกไว้เขาจะเป็นแบบน้ำแข็งเป็นกระจกกั้นแทนเรา ถ้ามีไอน้ำในถ้ามีไอ มันไม่ถึงขนาดนั้น ถึงขนาดนั้น ไม่เกี่ยว ครับผม คือถ้ามีไอน้ำอะมันจะเกาะอย่างเงี้ย ถ้าแบบว่าไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดกระจกแล้วในรถมีความชื้น
นายกฤษสยามคงสตรีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัด เชียงใหม่ จะกรอบ
แจ้งว่าสภาพอากาศบนดอยอินถนนวันนี้ยังคงหนาวเย็นติดต่อกันเหมือนเช่นทุกวันนะคะ
โดยต่ำสุดเนี่ยวัดได้เช้านี้ตรงบริเวณกิวแม่ปานก็ศูนย์องศา

แล้วก็ขณะที่บนยอดดอยจุดสูงสุดเนี่ยขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะอยู่ที่ สี่ องศาเซลเซียส
ส่วนที่ทำการของอุทยานตอนล่างเนี่ยนะคะสามองศาเซลเซียสค่ะ
ด้านจุดที่เขาชมวิวกิวแม่ปานนี่ก็มีเหมยขาบก็อยู่ประมาณนี้แหละสามศูนย์องศานะ
แต่พอมีแดดปั๊บก็เริ่มเป็นสี่เป็นสามอะไรอย่างนี้เป็นสาม

มีแบบว่าเหมือยขาบเกาะเต็มไปหมดเลยทีเดียว

หลายต่อหลายปีเราไม่เจอแบบนี้มาหลายปีมากแล้ว

ถ้ามีในกรุงเทพนี่นะ

ถ้ามีในกรุงเทพเนี่ยบ้านเราจะอยู่กันยังไง

เพราะว่าเราไม่ได้ทำในลักษณะของกันหนาวไว้

ทุกคนก็เริ่มผิงไฟก็คือก่อไฟ อ่าใช่ก็จะมีไว้คือสมมติถ้าเกิดเขาเริ่มรู้แล้วเริ่มหนาวเริ่มอะ ก็จะมีผ้านวมห่มเก็บไว้
ลมเย็นมาใช่ไหมคะเขาก็เริ่มเอาผ้านวมเนี่ยออกมาตากเอามาผึ่งแดดแล้วก็ตีตีตีตีตีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไล่พวกไรพวก

ไม่ได้ผึ่งไฟผิงไฟเนี่ย ไหม้เมยขึ้นมาได้นะอันตราย โดน ครับผม เราจะย่างย่างข้าวเหนียว
ข้าวจี่ ผมว่ากินหมูกระทะก็ฟิน
ก็อย่าง เราเริ่มไปทางนู้นแล้ว
พี่เหมียวส่งรูปมาในกลุ่มที่เป็นรูปของ ดอยอินทนนท์คือจนทุกคนเนี่ยจอดรถไว้กับพี่แล้วเดินเร็วกว่า ดอยอินทนนท์ใช่
เธอ ขึ้นกันแบบ เอาพี่ดูรูปเอาสิ เพราะนั่น แน่น มาก พี่เมียไปมาเมื่อไหร่ฮะ

ช่วงนี้ผมติดด้วยไม่น่าเชื่อ

ใช่ ดูเรื่องพี่เหมียวนี่แหละ เรื่องนี้สนุกมากเลยเป็นอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยดูนะแต่
กลับไปเหนือนี่คือคนดูกันเยอะมากละครพี่เหมียว
ซึ่งกำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะตัวนางเอกนี่คือเหมือนพี่เหมียวหรือเปล่า
เหมือนในเรื่องของความแบบเอ๊ะแบบเข้าไปสืบอะไรอย่างนี้
ซ่วม ก่อนไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นผีอะไรอย่างนี้ครับผม

ที่ไหน เป็นจุดที่รอคอยแล้วไม่มีใครมาครับผม
อันนี้หนาวมากเลยแต่พี่ม้าคงไม่รู้สึกหรอก

คุณแม่อยากถามนิดนึงนะคะตอน

ตอนให้สร้อยนี่คุยอะไรกันคะอยากรู้จริง

ไม่คือดรเขาคุยอะไรคุณแม่ไม่ใช่คุณแม่คุยสิ
ของขวัญวันเกิดครับพี่ม้าอย่างเงี้ยเหรอ

ไม่เขาไม่ได้คุยเขาก็ยื่นให้

ปกติแล้วมันอยู่ในข้อมือแม่ผม
ขออนุญาตใส่นะรู้สึกว่ามันใกล้เคียง

ต่อไปเป็นข่าวของคุณแอนจี้นะคะ

แต่ยังแสดงถึงทัศนคติของเธอซึ่งเยี่ยมยอดมากนะฮะ
ในการตอบคำถามรอบ ห้า คนและ สาม คนสุดท้าย

ก็เป็นคนที่กระโหลกสวยมาก ทรงทหาร เหมือนฮัลลี่เบอรี่เมื่อก่อนนี้ ทรงครูคัด เขาบอก

ผู้นำของเราทุกวันนี้ลงมือทำมากพอหรือยัง
ที่จะปกป้องคนรุ่นต่อไปจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก
ถ้าไม่มากพอคุณคิดว่าพวกเขาต้องการทำพวกเขาต้องทำอะไรมากกว่านี้

คือใช่ฉันตอบอันนี้ได้นี่ฉันจบดรเลยนะ
เราเจอคำถามนี้เรา ถามอะไรปรากฏว่าคำตอบของเธอเป็นอย่างนี้ค่ะ คำถามแต่ละ
ฉันเชื่อว่าผู้นำโลกยังต้องทำอะไรมากกว่านี้อีกหน่อยค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อว่าเราทุกคนก็เข้ามามีส่วนในการทำให้สภาพอากาศโลกเป็นไปอย่างที่ควรเป็นในอนาคต
ฉันหมายถึงว่า เรามีเด็กๆ ที่ออกมาประท้วงเพื่อสภาพอากาศโลก
ซึ่งผู้ใหญ่ควรเข้าร่วม นะเด็กคนนั้นนะ นะที่เดินทางรอบโลกนะ Future generations
เรามีบริษัทหลายแห่งมาร่วมด้วยรัฐบาลควรจริงจังกับเรื่องนี้ได้แล้ว
คือว่าตั้งแต่ป .หก ฉันเรียนรู้ว่าสภาพอากาศโลกกำลังทรุดโทรม
และดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังใกล้ตาย
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราเท่านั้นที่จะทำให้โลกนี้ปลอดภัยขอบคุณค่ะ
นี่ไงเธอไม่พึ่งผู้นำไงเราทุกคนต้องมีส่วนร่วมอลด
นี่คือถ้าบอกว่าเตรียมมาก่อนฉันก็เชื่อนะแต่ไม่มีทางที่จะเตรียมได้
ไม่มีทาง มาจากมันสมองล้วนเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเราจะรู้เลยว่าวิธีการการเลี้ยง
เลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรการศึกษาการเลี้ยงดูการศึกษาเนี่ย
ระหว่างคนเอเชียหรือคนไทยหรือว่าต่างชาติ
มันผิดกันเห็นไหมคนเขาอายุประมาณเท่าไหร่ยี่สิบกว่าเอง
ใช่มันตอบอะไรอะมันสามารถคิดอะไรได้ยังไงขนาด
เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เราฟังแล้วเออจริงด้วย
ทำไมเราจะต้องไปพึ่งผู้นำประเทศหรือผู้นำโลกเท่านั้น

ก็ร่วมกันคนละไม้ละมือนะ ส่วนรอบที่สามเนี่ยเจอคำ

ใหม่ในทุกวันนี้ ซึ่งเธอตอบว่า อือฮึ

เราควรสอนเด็กผู้หญิงทุกวันนี้คือ

เป็นสิ่งที่เด็กผู้หญิงและสตรีขาดมานาน

แต่เพราะสังคมติดป้ายกำกับว่าผู้หญิงควรเป็นอะไรต่างหาก
ฉันคิดว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลก

ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เราควรสอนให้เด็กผู้หญิงให้ครองพื้นที่เอาไว้
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการมีพื้นที่ในสังคม
และยึดตัวเราไว้ให้แน่นขอบคุณค่ะ

ก็ได้รับกำลังใจเยอะโอ้โหวันทวิตเตอร์ก็ระเบิดเหมือนกัน
ให้กำลังใจ กัน มากว่าเรามาไกลแล้วแล้วก็ส่งผลให้แบบว่ามีแฮชแท็ก ถูกครับฮะ

นี่นะครับผมพิธีกรทนายสงการมาไม่ใช่

อัชยะ นี่คือชุดว่ายน้ำฟ้าใส
หน้าเหมือนดารา เป๊ะปังมากอะ And to feel happy being healthy. ไม่เหมือนคนไทยเลย
ใช่ก็เขาก็เขายังตอบคำถามเลยอะสตีฟเขาถามเรื่องของการฝึกซ้อนอะไรเดินแบบไหนนะ
นั่นแหละ ชุดนี้สวยหน้านี้สวยนะคะเพราะว่า นะครับนี่คือ คำถามของน้องฟ้าใส
ปีนี้เป็นปีที่คนไทยกลับมาดูนางงามเยอะขึ้น
ฟ้าใสทำให้เรามีความสุขมากอันนี้ในทวิตเตอร์นะคะ
และการเข้าท็อปไฟต์ตามความจริงแม้ไม่ใช่เรื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ปีนี้ตัวเต็งเยอะมาก ก็ ได้ดี ข นาดนี้ ก็ สุดๆนะ I believe that every country has their
นะจ๊ะทุกคนก็ส่งกำลังใจให้ Policy to keep us safe.

โอ้โหหนึ่งในห้าก็โอเค โอเค
จากเก้าสิบกว่า เจอคำถามอะไรนะของเธอเรื่อง ความเป็นส่วนตัวก่อการร้าย ใช่ป่ะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่ารัฐบาลเรา เออเข้ามาแบบว่าสอดแนมอะ อ๋อ อ๋อ
คุณเห็นว่ามันมันประชาชนในยุคนี้มันเป็นคุณว่าควรจะเป็นแบบ ประชาชน
ถ้าตอบกับฝรั่งนะคือต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง

คือฝรั่ง ชอบความเด็ดเดี่ยวอะไรก็อะไรอย่างหนึ่ง ไม่ชัดเจน
แต่ต้องเลือกอันใดอันหนึ่งเวลาตอบเนี่ย
ว่า เพราะอะไรถึง support เหตุผลนี้
ซึ่งมันจะเกิดจากทัศนคตินะมันจะไม่ได้เกิดจากการเสียแทรกนะ
ต้อง ต้องสติถูก ต้องใช้ มุมมอง ทัศนคติใช่ใช่ คือ
คืออย่างนี้นะจริงต่อไปนะจะผิดจะถูกหรืออะไรไม่เป็นไร
ต่อ ไปให้ ชัดเจนและ จบ ฝรั่งเขา ชอบแบบ ให้ชัด ให้ชัด เพราะว่า อลุ้มอล่วยฝรั่งไม่มีนะคะอืม
ไม่มีฝรั่งไม่มีความอรุมอร่วยไม่มีทางสายกลาง
แต่ของเราจะดูเป็นเอ้ยแบบว่ามั่นหน้าหน้ามั่นโหนกกลายเป็นงั้นไปของ ฝรั่งเขามีอย่างเดียวคือสุดโต่งกับตก

ของเราเนี่ยยอตัวเองจะไม่ทำใครจะชมต้องคนอื่นชมไม่ใช่ชมตัวเองแต่ของเขาเนี่ยคือการบอกว่าตัวเองดีเนี่ย
การชัดเจน เห็น คุณค่าของตัวเองแต่ของเราไปชมโอ้ฉันเก่งฉันดีฉันเปรี้ยวฉันเท่ แล้วไม่ทำนะแต่คนอื่นมาชมเนี่ย ได้ ใช่ อะฮะ อะฮะ เราไม่ค่อยทำ กัน อ๋อ แล้ว แล้วสมมุติ ว่าเขาเนี่ยนะแบบว่าหน้าตาแบบนี้อ้วนอย่างนี้อย่างนี้
เขาก็บอกฉันสวยของฉันแบบนี้จบมั่นใจ

ผอมบาง blonde hair blue eye เรียกว่าสวย

ต้องส่งแม่เหมียวล่ะแม่เหมียวมีสิทธิ์แล้วประเทศนี้แล้วล่ะ
เออก็ไม่น่าเกลียดนะถ้าไปบอกเขาว่าไม่อั้นอายุ

อั้นอั้นตัวเองไปก่อนเลย คือ เหวี่ยงมาทางนี้ ได้ไงนางนี่เขาไม่ อั้นอายุโอเค
สิ ไม่แต่พี่เหมียวเหมาะจริง
ใช่ของพี่เหมียวก็เป็นมิสกาแล็กซี่ไปเลย
อีบ้า เหนือจักรวาลไปอีก
สิบสี่ ชอบที่สุดเวทีที่ชอบที่สุด
ไปสิมี ไปทีไรมีความสุข

ซึ่งเราสามารถต้องรู้ข้อมูลของประเทศได้อย่างลึกซึ้ง
ไม่ต้องประเทศด้วยนะคราวนี้กลายเป็นจักรวาล

ดาวนู่นดาวนี่เลย ได้หมด ตอนนี้เขา

เอาดาวลูกไก่ดีกว่าที่กระโดดเข้ากองไฟ
โหเจ็ดตัว ด้วยอานิสงส์อันประเสริฐ กิ้งเกยไปเกิด

มาที่จังหวัดขอนแก่นบ้างดีกว่า ได้ครับผม
ตำรวจขอนแก่นปรูพรมค้นนะชิ้นส่วนทารกนะครับ
หลังพบเหลือครึ่งตัวครับคุณผู้ชม
ท่อนล่างหายฮะยังไม่ชัดโดนหั่นหรือเปล่านะครับ
กรณีพบศพทารกแรกเกิดถูกห่อหุ้มด้วยเสื้อยืดสีเขียว
ห่างจากป่าข้างทางที่ถูกไฟไหม้ประมาณห้าเมตรครับ
ใกล้กันก็มีถุงพลาสติกจากห้างสรรพสินค้าดังยี่ห้อหนึ่งนะครับ
แล้วก็ผ้าผืนใหญ่หนึ่งผืนและในกองไฟเนี่ยที่ดับแล้ว
พบเศษผ้าที่ถูกเผาไหม้อีกหนึ่งชิ้นด้วย
จากนี้พบเสื้อยืดสีเขียววางอยู่ใกล้กันนะครับ

พบเห็นเด็กทารกมีเพียงครึ่งตัว
ผมยาวใบหน้าถูกไฟเผาไหม้ไปส่วนหนึ่ง
แล้วก็มีสายรกติดอยู่กับตัวนะครับ
แขนครบขาซ้ายติดกับลำตัวส่วนขาขวาไม่มีนะฮะ
เมื่อออก ตรวจสอบ อย่างละเอียดพบว่าลอยอะลอยอะ
ขาขวาของทารกนั้นเนี่ยถูกสุนัขฆ่าไปทิ้งครับ
อยู่ในทุ่งนาที่ห่างจากศพไปประมาณห้าร้อยเมตร
สภาพเหมือนถูกตัดขาบริเวณป่าเส้นทางเข้าโรงเรียนนิเทศศึกษาครับ
บ้านโศกแสงนะครับหมู่สองตะบนเมืองเก่า

ความคืบหน้าวันนี้ครับผมบริเวณป่าเส้นทางเข้าโรงเรียนนิเทศศึกษา
บ้านโศกแสงนะครับผมหมู่สองตำบลเมืองเก่าเนี่ย

ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยออกค้นหาชิ้นส่วนทารกเพิ่มเติมครับ
โดยปรูพรมหาชิ้นส่วนที่เหลือก่อนให้ตำรวจเนี่ยพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบนะครับ
ในส่วนการสืบสวนได้ให้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองขอนแก่น
ร่วมกับตำรวจสืบสวนจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ไล่วงกรไล่กล้องวงจรปิดนะครับบริเวณโดยรอบฮะที่พบชิ้นส่วนทารก
ในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร เพื่อติดตามหาผู้ปกครองเด็กรายนี้มาดำเนินคดีนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะอยู่ตามหมู่บ้านไม่ห่างจากจุดที่พบศพทารกนะครับ
ส่วนชิ้นส่วนซากทารกที่มีชิ้นส่วนร่างกายแยกออกจากกันนั้นเนี่ย
จะต้องรอผลการตรวจสอบสภาพศพจากทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานสี่ก่อนนะครับผม
จึงจะสามารถยืนยันได้ว่าเป็นการเป็นการใช้ของมีคมตัดแยกชิ้นเนื้อหรือไม่
หรือว่าเด็กเสียชีวิตก่อนหรือหลังที่จะนำมาทิ้งคาดว่าจะทราบผลภายในระยะเวลาเจ็ดวันนะครับ
ที่เห็นในภาพข่าวมีรอยเผาไม่เกี่ยวนะ
คนละอันอันนี้เขาอยู่กลางทุ่งนี่นี่
หมามันคาบไปไง อยู่ห่าง อยู่ห่างจากชุมชนเยอะไหมอะ
ห้าร้อย เมตรฮะ นะครับผม ครึ่งกิโล
งั้นกล้องวงจรปิดน่าจะยัง แล้วก็ห่างจากป่าข้างทางที่ถูกไฟไหม้เนี่ยประมาณ ห้า เมตร
นางเอานาง ก็นางสงสัยคุณพ่อจะเอาไปทิ้ง
กะว่าสวมรอยเลยป่าไหม้เสร็จแล้วก็โยนเลยอะไร แล้วหมากัดไป
ตรงนี้นะครับผมนะฮะ โอ้สภาพจิตใจ ไม่พร้อมก็อย่ามี น่ากลัวจริง ไม่รู้
นะครับ อืม ช่วยไม่ได้ เรื่องสนุก
ก็ขอให้ตำรวจ ตามกล้องวงจรปิดได้เจอตัวแล้วกันนะครับ นึกไม่ถึง เรื่องแบบนี้ก็น่ากลัว
แต่เราก็ไม่รู้ลึกซึ้งว่าเขาเป็นยังไง
แล้วก็อย่ากล้าดีหรือว่าไปเผชิญหน้ากันนะ บางทีนัดเจออย่างนี้
ใช่มันอาจจะแบบว่ามีปัญหาเหมือนคน มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
มีหญิงสาวชาวกะบี่เนี่ยนะคะเข้าไปแจ้งความจับผู้ชายคนหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าถูกล่อลวงให้เข้าไปในโรงแรมม่านรูด ครับ
แม้จะพยายามเกลี้ยกล่อมขอพูดคุยแล้วก็ขอร้องนะ
ว่าให้ปล่อยตัวไปแต่อีกฝ่ายไม่ยอม
มันถึงขนาดนั้นแล้วมันจะยอมได้ไงไงใช่ไหม กระทั่งได้จังหวะเออ อ่าฮะ

จังหวะนะตอนที่มีพนักงานโรงแรมมาเคาะมาเคาะประตูปั๊บ
ก็เลยหนีฟึ๊บเอาตัวรอดมาได้

จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยหญิงสาวนี่นะคะก็เปิดเผยว่า
แล้วก็ได้รู้จักกันมาอยู่สักระยะหนึ่งแล้ว
เพราะว่าพูดคุยกันทางผ่านแชทอะไรอย่างนี้กันอยู่ เรื่อยใช่ไหม อืม
ทั้งฝ่ายชายเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมารับไปเที่ยวแล้วกัน
ตนก็เห็นว่ามันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร
เพราะว่าเราก็เคยได้พูดคุยแบบคุ้นเคยกันอยู่สักระยะหนึ่งแล้ว
จึงแบบว่าขึ้นรถฝ่ายชายออกไปเที่ยวด้วย
แต่ปรากฏว่าฝ่ายชายกลับเลี้ยวรถปุ๊บเข้าโรงแรมม่านรูดเลยครับผม
แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะตอนนี้เนี่ยนะพอเข้าไปเนี่ยฝ่ายชายเขาก็แบบว่าจู่โจมเข้าแบบว่า ปล้ำ อะเอ ประชิดตัว
กอดจูบเลยทันที แน่นอน หวังข่มขืน
ตัวเองก็แบบว่าพยายามจะหาทางหนีทางหนีทีไล่ไว้ใหม่นะว่า
กระทั่งแบบขอร้องด้วยพูดต่างนานาแล้ว
จังหวะมีพนักงานมาเคาะ แล้วก็บอกว่า เออตกลงจะชั่วคราวหรือ
ค้างคืน ค้างคืน จังหวะนั้นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งพลุดออกไปเลย
แล้วก็วิ่งไปเนี่ยนะก็ไปซ่อนอยู่ที่ร้านขายของแห่งหนึ่ง
เพื่อที่จะแบบให้แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ตามตัวเองมา
ปลอดภัยแล้ว อืมก็ปลอดภัยแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็เลยไปแจ้งความพร้อมกับนำเบาะแสข้อมูลต่างๆเนี่ยนะ

ปลอมหมด อ๋อเพราะคนจะทำผิดอะเนาะ ฮะ ครับผม อันนี้ไงเห็นไหมก็นี่ไง เออ ใช่ไหมล่ะ
จึงทำให้ต้องติดตามใช้วิธีการแกะรอยติดตามสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไปนะ
เพื่อจะมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
อย่าเลยของแบบนี้นะมันแจ็คพอร์ตน้อยนะ
ที่แบบว่าไปแชทคุยกันไปกันมาแล้วแบบว่ารักกันแต่งงานกัน
ก็มีตัวอย่างมีพี่แต่ว่าได้ยินมาสองคู่
จากที่มีเฟซบุ๊คมาสิบปี แต่ส่วนใหญ่มิจฉาชีพเยอะ
นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อจริงชื่อปลอมด้วย หลายคดีที่ผู้หญิงไม่กล้าแจ้งความเพราะอาย
แต่นี่โชคดีมากที่เขามาเคาะแล้วก็มาถาม ใช่มันจังหวะได้เนาะไม่งั้นก็ยากมาก
ไม่รู้ว่าเขาวิ่งออกมาได้ยังไงนะพี่ม้า ใช่เพราะว่าแสดงว่าผู้ชายมันไม่ได้ล็อกเลิกอะไรไว้ไง
แล้วก็พอคนมาเคาะประตูนี้ต้องเปิดเปิดไม่ได้ใช่ไหม ใช่เพราะว่า เพราะเขาต้องเคลียร์ก่อนไง
ต้องรู้ ทำไมชาวรู้ ถูก เพราะว่าจะใช้บริการบ่อย แต่บางที่ก็จะไม่จำเป็นประตูที่มีช่องหน้าต่างเล็ก
แล้วยื่นเอาเหรอยื่นเงิน ยื่นเงิน อะไรนะฮะ ใช่ยื่นเงินเอา
อ๋อเหรอ ครับผม ถูกอะไรประมาณนี้ อาย ไม่ให้เห็นหน้าว่าเป็นใคร อาย

ไม่ได้ทำผิดแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยส่วนตัว
พี่เบียร์รู้ป่ะที่เราไปอะ พี่เบียร์ไม่รู้ครับจะรู้ว่าวันนี้แหละครับขอบคุณมากที่

ไม่มีแล้ว รีสอร์ทแล้ว จบไปแล้วพี่รีสอร์ท

สุดยอด มีอะไรนะฮะ เห็นเขาบอกว่ามีกระจกเหรอ มีกระจก กระจกเด็กๆ
เด็กนะฮะบางห้องมีห้องรถตุ๊ก

โอ๊ยโบราณ โห

เพราะฉะนั้นเราก็นัดในที่แบบที่แจ้งที่โหลฐานดีกว่า

นั่งรถกลับเลี้ยวฟาบเข้าไป

เพราะไอ้ห้องพวกนี้มันเหมือนแบบว่ามหาอุดนะ

คือมันมีทางออกทางเดียวไงพี่
มันเอาอะไรมากั้นไม่ให้เราออกก็เสร็จกัน
นี่เราก็รู้จากการไปถ่ายละครจริงๆเราก็ไม่เคย มาขอ เอาเหรอฮะ

รอดไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
กรณีนักท่องเที่ยวได้สูญหายขณะพายเรือคายัก
บริเวณหาดยะนุ้ยที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
จากการสอบถามก็ทราบว่าผู้สูญหายทั้งสองคนมาด้วยกันแปดคน
นะคะก็เช่าเรือคายักเนี่ยพายกันเล่นในบริเวณหาดยะนุ้ยเนี่ย
มุ่งหน้าไปที่เกาะมันก่อนที่เพื่อนนั้น
พอไหว้เสร็จแล้วก็นำเกลือกลับเข้ามา
ปรากฏว่าหนึ่งลำเนี่ยไม่ได้กลับเพราะว่าคว่ำซะก่อนแล้วถูกคลื่นซัด
ทั้งสองคนตกจากเรือแล้วพายก็กระจายหายไป
ก็เลยขี่เรือนั้นรอให้คนมาช่วย
ปรากฏว่ากว่าคนจะไปช่วยเนี่ย
เรือนั้นได้พัดออกไปน้ำลึกแล้วใช่แล้วก็หาไม่เจอ

แต่ว่าคลื่นลมมันแรงคาดว่าถูกพัดออกไปสู่ทะเลลึก

ทีมค้นหาก็ร่วมกันออกทั้งทางบกและทางทะเล
กระจายกันไปยังชายหาดโดยที่มีทัพเรือภาค๓
นำเรือออกค้นหาทุกจุดเลยในทะเลที่คาดว่าจะสูญหาย

ศูนย์ปฏิบัติงานค้นหาผู้สูญหายที่หาดยะนุ้ย

ก็มีท่านรองผู้ว่าราชการนะคะแล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่สาม
ก็ร่วมกันแถลงความคืบหน้าในการค้นหานายจัสกีวิชอายุ ยี่สิบเจ็ด เป็นคนโปแลนด์
ไปกับคนไทยคือนางสาววีรการสิริภากรอายุ ยี่สิบสาม ปีสาวไทยเนี่ยนะคะ
ก็สูญหายขณะพายเรือคายักที่บริเวณเกาะมันหน้าหาดยานุ้ยเนี่ย
เมื่อตอนตั้งแต่วันที่ตั้งแต่วันที่เจ็ดวันนี้วันที่เก้าแล้วโดยมีนายอรุณโสรสนายกเทศมนตรีตำบลลาวัยเนี่ย
ก็มาร่วมด้วยนะคะโดยคุณแม่ของนางสาววิรการเนี่ย
ผู้สูญหายและญาติจนคนอื่นๆก็มารวมกันอยู่ที่เนี่ยแล้วก็มารอความคืบหน้า
ท่านพลเรือตรีชาญชัยยศกล่าวว่าขณะนี้ได้ปฏิบัติการทางเรือครั้งนี้
ได้ใช้เรือถึงสี่ลำประกอบด้วยเรือต่างๆเนี่ยนะสี่ลำ
แล้วก็ของทัพเรือภาคสามและอีกสองลำเป็นเรือของตำรวจน้ำ
โอ้โหก็เต็มที่เลยนะฮะแล้วก็เรือกรมเจ้าท่าอีก
ออกค้นหาบริเวณเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมหกร้อยตารางไมล์
ที่มีนกนางแอ่นจนถึงเกาะราชาใหญ่
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คาดว่าผู้สูญหายอาจจะถูกพัดไป
ตามข้อมูลอ้างอิงจากกรมอุทธกศาสตร์กองทัพเรือ

ให้เรือสี่ลำนั้นค้นหาอย่างละเอียด

ใส่ใส่ใส่ใส่เออต้องใส่เป็นกฎเลย

เจ้าของเขาไม่เขาไม่มั่วนอกจากจะไปถอดเอง
ซึ่งไม่มีใครบ้าถอดหรอกเพราะว่ารูปถ่ายล่าสุดก็ยังใส่อยู่นะฮะ
แต่ว่าตอนนั้นถ่ายตอนที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้พายเรือนะ

ขณะนี้ค้นหาไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่ร้อย ตารางไมล์โดยประมาณ
แต่ยังไม่พบบุคคลหรือวัตถุใดยังค้นหาต่อไปอีกประมาณ สามสิบ
หากมีการค้นหาไปแล้วครบร้อยเปอร์เซ็นต์จะประเมินสถานการณ์อีกครั้งว่า
จะเพิ่มพื้นที่ไปยังจุดใด

นอกจากเรือเนี่ยสี่ลำแล้วนะฮะยังขึ้นขึ้นฟ้าขึ้นไปหาอีกนะฮะ
แต่ยังไม่พบโดยยืนยันว่าทางทัพเรือภาคสามจริงบนฟ้านี่จะเห็นนะ
เห็นฮะ ไกลนะถ้าใส่สีส้มๆอย่างนี้นะคุณใช่ไหม
ร่วมกับทุกหน่วยงานทำการค้นหาต่อเนื่องจนกว่าจะพบผู้สูญหาย
ขณะเดียวกันก็ประสานงานกับเครือข่ายเรือประมงด้วย
เรือท่องเที่ยวทุกลำเพื่อช่วยกันค้นหาอีกด้วย
ก็กล่าวว่าขณะนี้ทุกหน่วยนะระดมกำลังออกค้นหาอย่างเต็มที่

ทางทะเลนั้นพื้นที่มันกว้างต้องใช้เวลา

แต่จะทำจนกว่าจะพบผู้สูญหาย และจะเปิดศูนย์ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายแห่งนี้ไปจนกว่าจะพบ กรณีนี้นะคะผู้ประกอบการที่ให้เช่าเรือคายักนั้นไม่พบว่ามีความผิดใดๆ ไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลย ก็ ใช่นะฮะอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุ ทั้งนักท่องเที่ยวกับเรือคายักที่หาย ครับ
ไปเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในภูเก็ตมาก่อน ต้องขอตรวจสอบอีกครั้ง และจะไปทบทวนข้อกฎหมายและ
พระราชบัญญัติการท่องเที่ยวว่าจะดำเนินการอย่างไรที่จะไม่ให้เกิด
เหตุอย่างนี้อีกโอ้โหแต่ค้นขนาดนี้นะ โอ้แต่เราแต่เราอยู่
แค่ตรงกะลนกับป่าตองอะพี่แค่ที่เป็นหน้าผา

ให้เรือประมงหรือใครอะไรมาเจอเขาแล้วก็

ถ้าเกินหกร้อยไมล์ทะเลนี่เธอจะออกไปถึงอันดามันแล้วมั

ขอให้เขาเจอปุ๊บเสร็จแล้วก็แบบยังแบบ

ทะเลไทย ส่ง ส่งส่งส่งไป
ให้ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือก็เต็มอัตราใช่ไหม

นี่ถือว่าสุดแล้วเนี่ยสุดหาค้นหาแบบที่สุดแล้ว
ถ้าเกิดคลื่นแรงมันก็น่าจะไปไกล จริงๆน่าจะเจอ
อะไรชิ้นส่วนอะไรนั้นไม่เจออะไรเลย ไม่เจออะไรเลยฮะตรงนี้
ชาวว่าน่าจะรอด ถ้ารอดเนี่ยมันจะไม่เจออะไรเลย
ซอกจริงนะเอาจริงเลยนะตามซอกเกาะ
ที่ที่มันจะเป็นหินหลืบไปหลืบมาแล้วเพลียเพลีย

ก็อาจจะยังปีนไม่ อาจจะเป็นไปได้นะครับผม

นางงามคนสวยน้องฟ้าสายปวีนสุดาดรูอินเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด
เรียกได้ว่าความสวยของฟ้าใสดูดูดูดูดูนะฮะโดดเด้งเป๊ะปังเปรี้ย
วันนี้ต้องบอกว่าน้องอยู่บนเวทีเมื่อเช้านี้สวยโดดเด่นมาก
นี่แต่งหน้าน้อยก็สวย ที่เห็นผิวน้องเขาสวยแล้วก็ดูกระจ่างใส
กว่าวิตามินซีถึงสี่เท่า เลยทำให้ผิวของน้องเนี่ยดูใสเด้ง อือฮึ
แล้วก็โดดเด่นมากตอนเดินบนเวที ขั้นตอนของการบำรุงผิวเนี่ยสำคัญมาก
ขาดไม่ได้เลยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยแต่งหน้าแล้วก็ไม่ติดแน่นอน
ก็เจอฟ้าใสฟ้าใสแนะนำว่าลองใช้ดูนะ โซซีบิดี้ก็เลยใช้
ลองใช้ดู จ้า ที่ขายไม่ได้อีกตัวค่ะโซซิบินี่คือตัวนี้ค่ะ
แป้งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเนียนปกปิดหน้าไม่เทาอันนี้สำคัญมาก
เดินเฉิดฉายบนเวทีนานแค่ไหนก็ไม่ drop ไม่มัน แถมยังหน้าพุ่งด้วยแป้งไฮไลท์ที่มาในตลับอีกด้วยอะให้ดูซิมาด้วยกัน
มีทั้งหมด มีทั้งหมดให้เลือกสี่เฉดสีปังๆค่ะในราคาตลับละเก้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยตรงมุมนั้นเป็นไฮไลท์
ใช่ ไม่ใช่สิ ทาเลยทาเลยฟ้าใสเอ้ยไม่ใช่ โซซิบินี่ ตุนซี่ โซซิบินี่ อ่างานนี้นะคะ หน้าปังไม่พอ
กลบมิด ติดทน แบบที่น้องฟ้าใสเนี่ยนะคะ ใช้ตอนประกวด ค่ะ นี่นี่ ตัวนี้โซซิบินี่
หรือว่าจะแน่นแบบซาติน เนื้อวาว สดชัดฉ่ำสี เคลือบริมฝีปาก เนียนสนิท
แต่ให้ความบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ นี่ อยากให้ซูซิบินี่ซื้อบ้างอะไรบ้างซูซิบินี่คะ
เทสอย่างเดียวเลยครับผม เพราะว่าเขาผสมสารบำรุงวิตามิน อี
สารสกัดสตรอเบอรี่แล้วก็แคนเบอรี่เข้าไปด้วยนะจึงช่วยให้ปากนี้ชุ่มชื้น
ไม่ตกร่องมีให้เลือกด้วยกันเก้าเฉดสีในราคาแท่งละห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ครับผม
คุณผู้ชมถ้าดูโซซีบินี่เราไม่เข้าใจนะคะ
ติดตามรายละเอียดความสวยแบบเป๊ะปังสไตล์น้องฟ้าใสและช่วยกันไปอุดหนุนสินค้า
เก้าเฉดเลยนะคะ โอ้โหเป็นฟ้าใสเลยเหรอ
แป้งเขาจะมีไฮไลท์ให้เลยไงไม่ต้องพกไม่ต้องพกส่องหลับ
ตรงนี้ ซูซิบินี่กำลังเลือกอยู่นะ ซูซิบินี่โอเคไหมขอ
Like it? Yeah. อุ้ย โอ้ย
ไปกินอะไรมา เหมือนชนเผ่าอะไรเหมือนชนเผ่า

อยากให้คุณซิมินี่ท้ายทั่วปากนิดนึงค่ะ ครับผม
ต้องลองก่อนค่ะเพราะว่าบอกว่าไม่ตกร่อง

นี่มันทาทับบนลิปสติกเดิมบ้าบ่อเธอ

นะฮะ ติดทนนานด้วย

ใช่ครับผมเพราะโซซิบินี่เทสอย่างเดียวเลย

เทสเสร็จแล้วก็ขอ จะได้สวยเป็นฟ้าสา

ช่วงหน้ามีเรื่องราวของน้องไอพิษดาด้วย

มีน้องมิวน้องมิวนิถา

แต่งต่อจากพี่ม้าเหรอคะ
แล้วค่ะเมื่อวันที่แปดธันวาคม

นางเอกนะนางเอกสาวมิวนิษฐา
แล้วก็แฟนหนุ่มนักธุรกิจเนี่ยนะคะไฮโซเซนธรา
พุทธเขาก็ได้เข้าเฝ้าสักการะ
สมเด็จพระอริยวงศา คตยาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก คตยาครับ
นะคะอำพรอมพโท ค่ะซึ่งก็เพื่อที่จะกราบนะฮะ นี่ชื่อเดิมท่าน
ขอพรแล้วก็รับประทานน้ำพระพุทธมนต์ณวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต คู่ ใช่ นะ หลังจากนั้นเนี่ย ใส่ชุดไทย เลย
ทั้งคู่ก็ได้ประกอบพิธีทางพุทธศาสนาโดยมีพระสงฆ์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์
พร้อมกับได้ถวายเครื่องสังขทานแล้วก็ถวายเพลพระสงฆ์ ครับ
โดยมิวนิษฐาเนี่ยเขาก็ได้เลือกสวมชุดไทยสี งาช้างแซมด้วยชมพูอ่อนเพิ่มความหวานนะคะ
ที่ดูแล้วช่างสง่างามแล้วก็น่าสะดุดตาสุดๆ พิธีแต่งงานของเขาเนี่ยจะจัดขึ้นเนี่ย ครับ
วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ปีหน้าเดือนหน้านี่แหละค่ะ โอ้ ยินดีกับน้อง ด้วยครับผมก็ขอ แสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย
ใช่ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายสามแซ่บแล้วก็ จริงน้องเขาเข้าไปวันที่แปด นะครับผม แล้ว

ไม่ไม่สัมภาษณ์ไปแล้ว

ก็เพราะว่าชนกับอันนี้ไง
จริงของพี่เป็นวันเกิดวันที่แปด

เรียกว่าไปขอเข้าเฝ้าอะ

แล้วก็ท่านก็เปลี่ยนมาบอก
ขอเป็นวันที่เจ็ดเพราะว่ามันไปชนกันกับวันที่แปดอันนี้
ได้แบบไทยจ๋าเหมือนน้องเขา ก็เป็นเป็นแบบ สวยดีของพี่
เออ สีสวย อุ้ยยังไม่ให้ดูลืม ขอดูหน่อยสิพี่ม้าขอดูหน่อยเอออยากเห็นพี่ม้า ดูก็ได้

เนาะ อะไรแต่งหลายรอบ เป็นแนวชุดแต่งหลายรอบ ชอบการตกของเธอมาก นะครับ

คือมีชุดแบบหลายหลายหลายช่วงเวลา ไทยไงคะ
ก็เลยเลื่อนไปเป็นวันเสาร์

คุณแม่ไปตั้งหลายคนทำไมคุณแม่ชมภาพคนเดียวล่ะ

คุณไอซ์พิสดาฮะอดแซวไม่ได้
แฟนหนุ่มเปลือยท่อนบนเผยให้เห็นรอยสักทั่วร่างกายนะครับ

ความรักที่นับวันยิ่งหวาน ขึ้นเรื่อยไหนไหน

เพราะนอกจากตอนนี้เนี่ยจะเปิด ตัวออก่ สื่อ นี
ว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่แล้วนั้นเนี่ย
ฝ่ายชายยังขอจับจองด้วยการมอบแหวนแทนใจ

นี่นะครับ ทำไปแหวะแม่ไอซ์ทำไปแหวะ
นะฮะแล้วก็มีการมอบแหวนแทนใจกันด้วยนะครับ

ล่าสุดดูเหมือนความรักและความห่วงของน้องไอซ์พิสดาก็จะพุ่งปรี๊ดหน่อยๆนะครั
เมื่อคุณนนทนนท์ได้โพสต์ภาพเปลือยท่อนบนฮะ

แล้วก็ซิกแพคสุดแน่นที่ดูสมส่วนไปหมด
จนแฟนสาวอดที่เข้ามาคอมเมนต์แซวไม่ได้
ซึ่งงานนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องไอซ์พิษดา
เพียงแค่แซวหยอกขำหรือว่าห่วงขึ้นมาจริงนะฮะ
แต่ที่รู้ก็ทำแฟนคลับอดยิ้มตามในความน่ารักของ

อัพหน่อยสิคะรอยสักนะคะ โอ้สักแต่แบบว่า

ไปจนถึงที่นี่ตรงนิ้วแขนเลยหมดเลย

นะครับตรงนี้แต่ใส่ได้เตานิดนึง เรานี่รู้เรื่องหมดนะ
เรื่องแบบนี้ ครับผมใส่แว่นดำน้ำดูปลาดิโม
เจอสาหร่ายไหมเจอสาหร่ายไหม แล้วใส่ได้ตอหาเป็ด สไปรูลิน่าครับ จะเหลือนะคะเออถามอะไรกันเนี่ย
ล่าสุดไม้บอกว่ายังอยู่ช่องเจ็ดนี้แหละครับ
ส่วนข่าวลือที่ว่าช่องเจ็ดให้เงินเพิ่มถ้าอยู่ต่อก็ไม่มีนะฮะ
ผู้ใหญ่ไม่ได้เรียกคุยเรื่องต่อสัญญา

อยากจะเล่นอะไรปีนี้

คำถามเหมือนจะไปเปรียบเทียบกับใครอะไรอย่างนี้ไง

ตายนะคะละครอาทิตย์ละสี่เรื่อง

ที่เป็นแบบใส่เสื้อคอเต่าอะหล่อจังเลย

ล่าสุดผลงานไม้พัทรเดชคือเรื่องอะไรคะ
ก็คือเรื่องมัทุรสโลกัน
เออโอ้โหเรตติ้งของของพอดีคำใช่ไหม

ลูกทงชื่อเก๋ชื่อแผ่นดินคนโตชื่อทูบ

ตอนถอดเสื้อคุณแม่นี่ นี่ ดีดู

ถ้าพระเอกช่องช่องเจ็ดจะหน้าไทยๆนะ

อกที่สุด โอ้ my god ไม่เหมือนลูกชายคุณแม่ไงพ่อพ่อเกรซ อ่า
อันนั้นก็น่าไทยนะคุณแม่ เกตลูกรัก โอ้ตายแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องๆคนอื่นเขาเสียใจคุณแม่พูดอย่างเงี้ย ลูกรัก อือฮึ
เขามีลูกเยอะเขารักทุกคน อ่าบุ๋มโดนดีเข้าไปแล้ว เออทั่วถึง
ทำไม ทำไมฮะ ครับอันนี้บุ๋มไหน บุ๋มก็เป็นสาวใจบุญนะ
บุ๋มฮะ พี่บุ๋มรัญญา เอาเข้าไป ไม่ใช่ปนัดดา บุ๋มปนัดดา บุ๋มปนัดดานะ โอเค
โดนด่าเว้ย เออแต่นางเป็นสาวสตรองนะอยู่ในวงการบันเทิง ทำไมอะ
มาก็นานพอสมควรแล้วเนาะบุ๋มปนัดดานี่ความเก่งเธอมี
ความสามารถเธอก็มี นะการช่วยเหลือเกี่ยวกับมูลนิธิอะไรต่าง ใช่
ก็ทำ นะเธอมักจะเป็นคนแรกๆที่คอยยื่นมือช่วยเหลือ อืม
ครับ ผม นะฮะแล้วก็ทำความดีเพื่อสังคมมาตลอดเลย โดยเฉพาะผู้หญิง
อ่าถูกล่าสุดบุ๋มเนี่ยถึงกับปรีแตกเลยทำไมอะก็นี่ไง
มันมีชาวเน็ตเนี่ยเออแสดงความคิดเห็นด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพ
ครับนะระบุว่าว่านางสามผัวอ้าวนี่นี่ดูดูนางสามผัว
อ้าวอะไรข่าวเธอเป็นส่งมาอีแอนจี้ มาอ้าว จนเธอถึงกับทนไม่ไหวนะ

ให้โอกาสพูดผิดให้พูดใหม่

เก่งฉลาดรวยหรือว่าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสองมือ
อย่างขยันใจบุญมีความดีแค่ไหน

คนอื่นได้อย่างไม่รู้สึกรู้สาได้เสมอ
ดังนั้นทุกคนอย่าได้กลัวที่จะเจอคำดูถูก
จงเอาคำพวกนี้มาเป็นแรงผลักดัน

อยากจะบอกคนเขียนว่า
คนหลายผัวอย่างฉัน
จะเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าคุณ
และได้แต่หวังว่าชีวิตครอบครัวแล้วก็ความรักของคุณ
จะมีความสุขสมหวังตลอดไปนะคะ
ไม่ต้องห่วงว่าจะฟ้องหรือว่าจะตามหา

แฮชแท็กเข้าใจตรงกันนะทุกคน

แค่สามผัวนี่นะกระจอก
มันด่าถึงพ่อถึงแม่อยากจะแคปให้ฟังให้ดูจริง

เหมือนต้นไม้ได้อะไรนะดอกไม้ได้น้ำ

มันวกกันไปได้ไงวะมันวกกันได้ยังไง
หนูก็เล่นตามไปมันชงมาก็ต้องเล่น ครับผม

ท่านรองดานุรุษเกรทวรินทรนะตอนนี้

เออเขาบอกว่าโบกมือลากันแล้วว่ะเธอ เพราะว่าฝ่าย อ้าว

ส่งกันว่าเขาไม่ได้นอนบ้านเดียวกันก็ต้องลาสิแม่ มันคืออะไรอะ

แฟนไงกับแฟนไง เขาเขาบอกว่าฝ่ายฝ่ายหญิงหรือว่าคุณหมอเนี่ย

พอจะทราบข่าวว่ามีคนส่งมาให้อ่าน
ยอมรับว่าหวานใจสาวหมอสาวเนี่ยหมอออนเนี่ย

เก็ตตอบมาหน่อยที่เจ๊ไม่อยากอ่านเลยอะ
เออเหมือนแกล้งลูกตัวเอง
คือเขาไม่ได้ถามว่าเพราะอะไรเนื่องจากเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคล
แต่ยังชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของตนยังดีอยู่ โอเค ช่วงเวลาปรับจูนกันบ้าง
แต่ไม่ได้ลดสถานะความสัมพันธ์ลงยังใช้คำว่าแฟนได้เหมือนเดิม
งอนไง เดี๋ยวให้กลับมาใหม่ เป็นเป็นเออ เป็นเป็นไหมเป็นไหมเคยไหม
ไม่เป็นค่ะเพราะเขาตามง้อตลอด
แต่ไม่เปิดถ่ายผ่านไม่
เพราะแม่จะ unfollow แม่กดไม่เป็นแม่เลย
ใจแข็งได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เปิดไลน์ เออเปิดไลน์อาหารนะฮะ ครับผม เช้าเช้ามีไหมมีไหมแบบงอนใคร มีมี

เอ๊ะอะไรบ้างเลยเพราะว่าตอนนี้เขาพี่ยังยังเพิ่งถ่าย

ไม่ใช่ที่อวยพรวันเกิดดิฉันนะคะขอบคุณมาก

ต้องใส่แต่สีแดงจะได้เข้ากับซอยเข้ามา